สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะครับ
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันในจับตาเตือนภัยครับ
ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ใครที่ชอบอากาศหนาวเย็นคงได้
เจอกับอากาศหนาวลมเย็นสมใจนะครับ
เพราะว่าเป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศสูง
ที่เข้ามามีบทบาทต่อเมืองไทยของเรา

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับ

ก็ถูกลมหนาวนั้นพัดลงไปอยู่บริเวณทางตอนล่าง
ของประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
ทำให้ฝนใต้นั้นก็หายไปนะครับ

สภาพอากาศเมืองในของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ

ตัวการสำคัญที่เกิดความหนาวเย็นนั้น
จะเริ่มอ่อนกำลังถอยร่นกลับไป
แน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ

โดยจะเริ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้านี้นะครับ
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับ
กลางภาคตะวันออกมีอากาศเริ่มสูงขึ้นก่อนนะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นสบายอยู่นะครับ
ตอนกลางติดทะเลแบบนี้ก็ต้องระวัง
เรื่องของสายหมอกอาจจะมีหมอกเข้ามาปกคลุมนะครับ

แทนที่ใครที่สัญจรในช่วงเช้าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากฝนห่างหายไปนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปลมหนาวที่ก่อนหน้านี้มาดันฝนลงไป
ก็หมดโอกาสแล้วนะครับที่จะมาทำให้ฝนนั้นออกจากในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หลังจากนี้ครับกลุ่มฝนนั้นจะค่อยมีการเขยิบขึ้นไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
ส่วนคลื่นลมนะครับหลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
คลื่นลมค่อนข้างแรงละทีเดียวหลังจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไป
คลื่นลมก็จะสงบลงนะครับแต่ว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะยังสูงอยู่นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ